สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับ
ตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมเอกชัยนะครับ
ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ครับผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ
ความดูเดือดตื่นเต้นยังเล้าใจเหมือนเดิมนะครับ

คู่เปิดหัวคู่แรกนะครับมุมแดงโอ้โหยาวเหลือเกินครับ
กำปั้นหนักแรงคู่นี้จะครบห้ายกหรือเปล่า

ฝ่ายแดง จอมเดือดหมัดควงสวาท
เจาะบล็อกต่อยลั่น ดับคาที่
เขาคือร่มโพโรงเรียนกีฬาอบตสกลนคร

แปดสิบ เปิดตำราซัดอาวุธหนัก

เขาคือเพชรสำเร็จลูกหนองยางทอย
ครับมวยคู่แรกเปิดหัวรายการของเราวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงร่มโพโรงเรียนกีฬาอบตสกลนครครับ
ชื่ออนุชิตศรีเมืองบุญ
อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
ชกมาแล้ว สี่สิบห้า ครั้งชนะ สี่สิบ แพ้ ห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนแป๊บซี่
เกียรติบ้านไผ่ที่จังหวัดสมุทรสาครครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรสำเร็จ

ชื่อทวีทรัพย์เผ่ามงคลอายุสิบหกปี

ชกมาแล้ว สามสิบห้า ครั้ง ชนะ ยี่สิบห้า แพ้ สิบ ครั้ง
โชคธนาทิพย์ยกที่แรกยกแรกครับที่เวทีมวย

มุมแดงร่มโพโรงเรียนกีฬา

อบต.หนองย่างทอยนะครับ ไม่เคยเจอกันมาเลยครับมวยคู่นี้ ครับฝ่ายแดงครับ จาตุครับอดีตโปรเตอร์ลุมพินีครับ ให้เกียรติมาถอดมงคลนักมวยฝ่ายแดงครับ ครับ
เป็นตัวแทนจากอบตหนองย่างทอยครับ

อาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ
โอ้คู่แรกจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับอ้าว
ติดตามยกที่หนึ่งกับพี่ปะและพี่บุ๋มครับ

ครับกางเกงสีแดงร่มโพโรงเรียนกีฬาอบตสกลนครแดง
น้ำเงินเพชรสำเร็จอบตหนองยางทอยนะครับ

คู่นี้ชนะสวยมาด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ

เกงสีน้ำเงินนี่หมัดหนักใช้ได้เลยนะพี่ป่า
เตะขาต่อยบัตรนี่อันตรายแล้วครับรายนี้
นี่ นี่เริ่มเลยเห็นป่ะ เพชรสำเร็จ
แต่ว่าดูจากรูปร่างโครงสร้างของฝ่ายแดงไอ้เจ้าร่มโพแล้วนี่มันน่ารักเหลือเกินนะสิทธิ์จาตุ
พูดถึงจาตุแล้วนึกถึงเด็ดขาด

กับทางเสือใหญ่ไป นี่คู่นี้นี่กระดูกการผ่านมวยไม่ได้เปรียบน้ำเงินนะ เพียงแต่ว่า ใช่ น้ำเงินหนักหน่วงรุนแรงโอ้ยขึ้นก้านคอเลย

หุบซ้ายผิดโดนเข่าแทงเข่าซ้ายแทงเข้าไปนี่เต็มๆนะ
คู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์
ผู้ชี้ขาดบนเวทีไปดูกบกลางให้คะแนนมีสุวิทย์กาลีชิต
นรงดวงจิตนะครับแล้วก็ชุมพลอินตยศ
ต้องลุ้นต้นแล้วครับอันตรายนี่อาวุธของไอ้เจ้าเพชรสำเร็จ

คู่ต่อสู้มาโดยตลอดนะฝ่ายน้ำเงินเนี่ย
กำลังย่ามใจเลยอะมีหันล่างก่อนแล้วก็ขึ้นบนตามสูตรเลย
แดงนี่น่าจะโกงแทงดีแทงแหลมแบบนี้ดี

ตัวสูงแบบ ร่มโพแบบนี้นะครับถ้ามีตีนหน้ามาด้วย
นี่สร้างความลำบากใจให้น้ำเงินเลย พยายาม ตัวเล็กก็ต้องเบียดเข้าหาตัวใหญ่อยู่แล้วนะ
เพชรสำเร็จ แต่ซ้ายมานี่กันหมัดของเพชรสำเร็จน้ำเงินได้ด้วย
แม่คู่นี้บู๊เร็วนะ ไม่แกขยับด้วยความมั่นใจเลยนะวันนี้ เออ
ถ้าคู่แรกมีน็อกเนี่ยเดี๋ยวติดเชื้อแหละคู่สอง สาม สี่เดี๋ยวตามมาติดๆเลย
แทงแหลมสวยนี่ตีหน้าขาเลย เล่นเล่นเล่นของเก่า
เจาะที่เก่าตลอดนะครับเพชรสำเร็จ ว่ายังไง ร่มโพ
จะร่มเย็นหรือเปล่า เออ เล่นแล้วเย็นหรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้
เปรี้ยงเปรี้ยงก็ โ มนี่ไงนี่ไง ไปเลยนี่ไงมันจบเร็วแบบเนี้ย
เจ็บเลยบอกแล้วว่าโอ้โหอันตรายเลยลูกเจาะยาง นี่ เข้าที่เก่า โอ้ โห
เจ็บอะกระดูกมวยเป็นรองด้วยนะเจอแบบนี้เป็นปัญหาเลยนะครับ
เรียบร้อยเลยนะครับจาตุไปเลย อืม แม่มันเร็วกว่าที่คิดจริงๆเลย
เพชรสำเร็จครับเจาะยางเข้าไป เจาะหลายทีนะเป็นสิบทีนะ
แต่ว่าโดนสองทีเท่านั้น พอได้จังหวะเนี่ยดูภาพช้าเลย
หั่นเข้าไปสองทีติดเลยพับเพียบเลยนอนเลยครับโดนเข้าไปเนี่ยแม่
แผลเก่าที่เก่าเวลาเดิมโดยตลอดเลย นี่น่าจะเป็นจอมน็อกเอาท์คน สารภาพเลย
ใหม่เหมือนกันนะเพชรสำเร็จอบตหนองย่างทอย ติดตามครับ
นักชกรายนี้ติดตามผลงานของเขาต่อไปนะครับเพชร สำเร็จ อบต. อืม หากจะ ไปเข้า
หนองยางทอยนะครับ อีกไฟสองไฟนี่เดี๋ยวไปเข้ารายการใหญ่
สวยเลยนะเนี่ย เพชรสำเร็จ มันต่อยอย่างนี้มันประทับใจอะ
โอ้โหติดตาติดตา ไม่เต้นไม่รอเลยเปิดเกมเลย แม่ผู้ชี้ขาด
บนเวทีบอกไม่เหนื่อยเลยวันนี้ผม ไปทุน กบกลางสบายๆเลย อืมยกแรกเท่านั้นอ่า
ก็ชนะไปสวยสดงดงามนะครับทางร่มโพโรงเรียนกีฬาอบจ.
สกลนคร แพ้ให้กับเพชรสำเร็จอบตหนองย่างทอยไปในยกที่
หนึ่งโดนเจาะยางพักสักครู่ครับ